ล่วงละเมิดทางเพศเด็กในหลายประเทศนั้นมีบทลงโทษที่รุนแรงนะครับ
แต่ว่าสำหรับประเทศไทยจากกฎหมายที่ยังมีบทลงโทษต่ำ
จึงเป็นการเปิดช่องให้มีชาวต่างชาติเข้ามาล่าเหยื่อ
อย่างเช่นในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
ได้บุกเข้าจับกลุ่มชาวญี่ปุ่นและชาวอังกฤษที่ได้แฝงตัวเข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ที่เชียงใหม่
แล้วก็ลวงเด็กชายไปล่วงละเมิดทางเพศ
ก่อนที่จะถ่ายคลิปแชร์ในโลกออนไลน์ ในกลุ่มชายรักชายข้ามประเทศครับ
ภายในห้องพบเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
และบัตรเครดิตจำนวนหนึ่งจึงยึดไว้เพื่อตรวจสอบ
การจับกลุ่มครั้งนี้หลังเจ้าหน้าที่สืบทราบว่า
นายมัสซึบาระใช้วีซ่านักท่องเที่ยว
เข้าออกในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่บ่อยครั้ง

และมีพฤติกรรมเก็บตัวต่างจากนักท่องเที่ยวทั่วไป
จึงประสานตำรวจสากลประเทศญี่ปุ่นเพื่อตรวจสอบ

ล่อลวงเด็กชายไปล่วงละเมิดทางเพศ
ถ่ายคลิปและภาพนิ่งแชร์ในสังคมออนไลน์
กลุ่มชายรักชายในประเทศญี่ปุ่น

จึงประสานตำรวจภูทรเมืองเชียงใหม่
รวบรวมพยานหลักฐานเสนอสารจังหวัดเชียงใหม่
ขอหมายค้นและหมายจับในครั้งนี้

นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่
หลังสืบทราบว่ามีพฤติกรรมล่อลวงเด็กชายมาล่วงละเมิดทางเพศเช่นเดียวกัน
พร้อมยึดคอมพิวเตอร์คลิปและซีดีลามกจำนวนหนึ่ง
นายจอร์จให้การปฏิเสธตลอดข้อหา
แต่จากข้อมูลตำรวจพบว่ามีความเชื่อมโยงกับคดีของนายมัตซึบาระ
เนื่องจากเด็กที่ตกเป็นเหยื่อให้การว่าเคยถูกผู้ต้องหาชาวอังกฤษล่วงละเมิดทางเพศ

พันตำรวจเอกถากูลนิ่มสมบูรณ์ผู้กำกับการ
กองบังคับการตำรวจรถไฟกล่าวว่า
สาเหตุที่ชาวต่างชาตินิยมใช้พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เช่าบ้านหรือห้องเช่าล่อลวงเด็กมาล่วงละเมิดทางเพศ
เนื่องจากมองว่ากฎหมายไทยมีโทษต่ำ โดยจะไปหาเหยื่อที่เป็นเด็กตามร้านเกม
ซึ่งง่ายต่อการล่อลวง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ส่งพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนเด็กชายสองคนที่ช่วยเหลือออกมาได้ส่งให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดเชียงใหม่ รับไปดูแลต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน